คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ เจอกับดีเจพี่อ้อยนะคะในพอดแคสต์ค่ะ
ตอนนี้ อี พี ที่สองแล้วนะคะในวันที่พวกเราน่าจะยิ้มกันได้มากขึ้น
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลง เริ่มมีมาตรการปลดล็อกทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย
ให้เราค่อยกลับมาใช้ชีวิตได้คล้ายเดิม
ตอนนี้คำเตือนเดียวเลยคือระวังอย่าประมาทกาดอย่าตกค่ะ
เรายังต้องใส่หน้ากากไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามที

หรือแม้แต่การล้างมือบ่อยเข้าไว้
จะได้ลดการแพร่เชื้อลงไปเรื่อย
จริงแล้วทำลายหัวใจด้วยนะคะ
อย่างที่เราได้ติดตามข่าวกันมาหลายๆข่าวนะคะ
อย่างในสเปนค่ะข่าวล่าสุดที่ได้เห็น
คือมีผู้ประกาศข่าวคนหนึ่ง

เขาก็เลยไลฟ์อ่านข่าวจากที่บ้านค่ะ
ปรากฏว่าภาพที่ออกมามีหญิงเปลือยคนหนึ่ง
เดินผ่านกล้องอยู่ด้านหลังแวบ
นั่นหมายถึงว่าภรรยาเขานั่งดูอยู่ก็ตกใจว่า
เฮ้ยสามีเธออ่านข่าวอยู่ตรงไหนเนี่ย

ถึงจะจับได้ว่าอ้าวสามีนอกใจนี่นา

และเรื่องราวแบบนี้ไม่ใช่แค่มีที่ประเทศอื่นเท่านั้น

ไม่รู้ว่าโควิดทำให้ชีวิตรักพัง
หรือโควิดทำให้ชีวิตรักที่ใกล้จะพังพังได้เร็วขึ้น

อย่างคำถามวันนี้ที่มีน้องคนหนึ่งส่งเข้ามาค่ะ
ก็เป็นชีวิตรักที่พังเพราะโควิดเช่นเดียวกัน
ใช้ชื่อตอนได้แบบปวดหัวใจมากเลยนะคะ

น้องเล่ามานะคะเข้ามาทางอินบ็อกซ์บอกว่า
พี่อ้อยคะหนูคบกับแฟนมาห้าปี
รักกันดีไม่มีปัญหาอะไรมาก่อนค่ะ
เพราะคอนโดเขากับบ้านหนูค่อนข้างไกลกัน
ปกติเนี่ยเขาจะขับรถมาทานข้าว
กับที่บ้านหนูคือกับครอบครัวของหนูด้วยทุกอาทิตย์
จนเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเป็นวันเกิดเขา

คือพอไปถึงคอนโดเขาเขาไม่อยู่ห้อง
ทั้งที่ตอนที่หนูโทรเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปไหน

ในห้องมีข้าวของของผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่หนู

ถ่ายรูปของผู้หญิงคนนั้นแล้วส่งไป

และที่เขาหายไปเนี่ยคือออกไปปล่อยปลากับกิ๊ก
เออ แล้วทำไมไม่เลือกเราที่จะไปปล่อยปลาด้วยเนาะ

ขอให้หนูใจเย็นและกลับบ้านไปก่อน

ทำใจไม่ได้เลยอะค่ะพี่ ห้าปีค่ะ ห้าปีที่ดูแลความรักกันมา ไปมีกิ๊กแค่ช่วงโควิด โควิดเนี่ยมีเป็นหลักเดือนนะคะ เหงาอะไรง่ายขนาดนั้นเนอะ
แล้วดูสิอุตส่าห์ไปถ่ายชีวิตปลา

ทำบุญกับปลาแต่ว่ามาทำร้ายชีวิตแฟน
คือตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่า

เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยยิ่งฟูมฟายมากเกินไป
เราจะยิ่งสร้างปัญหาใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เวลาที่เขานอกใจ
บางทีเราอาจจะต้องมองโลกตามความเป็นจริง
ห่างจากฉันเท่าที่ฉันห่างจากเธอ

ถึงเลือกเอาวิธีที่ทำร้ายหัวใจฉันว่า

วอกแวกไปกับใครได้ทุกครั้งที่มีโอกาส
อันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราต้องยอมรับความจริงก่อนนะคะ
บอกให้น้องต้องยอมรับความจริงก่อนเพราะว่า
ไม่อย่างนั้นน้องจะต้องขอคำตอบอย่างเดียวว่า
หนูควรให้อภัยไหมหรือควรเดินหน้าต่อไป
บางทีมันไม่ง่ายแค่สองคำตอบนั้นนะคะ
แต่คำตอบคือน้องยอมรับความจริงไหมล่ะว่า
เอ๊ะ หรือเขามีใจให้เราน้อยลงหรือเปล่า
ถึงคิดว่าน้ำตาของเราไม่มีผลอะไรต่อใจเขา
หลายครั้งที่การนอกใจเริ่มต้นจากคำง่าย
คือคำว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
เราก็ยังรักแฟนอยู่เขาไม่รู้ก็จบ

คนเราการนอกใจไม่ใช่แค่พูดง่ายๆว่ามันแค่แก้เหงาอะ
และความเศร้าของฉันน่ะไม่มีผลอะไรเลยหรือ

ข้อหนึ่งคือหนูรู้สึกว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว
คำสัญญาว่าจะเลิกเราจะเชื่อได้ไหม

และทุกคำสัญญาต้องใช้เวลาทั้งนั้น
วันนี้เราต้องยอมรับว่าความเชื่อใจสร้างไม่ง่าย

และบางคนที่ทำลายความไว้วางใจไปแล้ว
อาจจะเรียกคืนมาอีกไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ตอบไม่ได้
ว่าเขาจะทำได้อย่างที่เขาสัญญาไหม
นอกจากน้องต้องใช้เวลาในการดูกันต่อไปค่ะ

หนึ่ง ถ้าคิดจะให้อภัยและเดินหน้าต่อ

ให้อภัยแล้วต้องไม่ไปคอยตามจิกตามไล่ล่าหรือระแวง

ที่อาจจะทำให้เขาไปรักคนอื่นง่ายขึ้น

ก็นั่นน่ะสิมันถึงตามมาด้วยข้อสอง

การหยุดหรือการเดินต่อ

บางคนบอกว่าจะยื้อต่อไปค่ะ
ไม่เอาค่ะพี่หนูไม่เลือกวิธีเจ็บแต่จบ
เพราะหนูรู้สึกว่ายังรักเขาอยู่

คือเจ็บแต่อาจจะไม่รู้จบก็ได้

ต้องยอมรับให้ได้นะคะว่าทรมาน
และถ้าเกิดว่าเราสามารถผ่านจุดของความทรมานใช้เวลากันมากขึ้น
ร้างความเชื่อใจครั้งใหม่ขึ้นมาและเราได้คนรักที่ดีกลับมาพี่จะขอยินดีกันด้วยกับน้องมากๆแต่ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ยพี่มันต้องทรมานแน่เลยอะหนูไม่รู้จะไหวหรือเปล่า

ลองให้เวลาเราเพื่อจะได้รู้ว่ามันได้ไหม
และลองให้เวลาเขาเพื่อให้เขาดูว่า

การนอกใจของเธอคือความวอกแวก

บังเอิญฉันจับได้ซะก่อน
ดูดีนะเพราะยังไงก็ตาม
บางทีการนอกใจมันเกิดได้ทั้งสองแบบค่ะ

นำไปสู่การนอกใจในครั้งต่อไปได้ง่ายขึ้น
หรือนอกใจครั้งนี้
แล้วไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นกับเราอีกเลย

ไม่แน่ใจว่าแฟนของน้องจะเป็นแบบไหน
แต่ทั้งหมดเวลาจะให้คำตอบที่ถูกต้อง
ถ้าให้อภัยแล้วเขายังทำอีก
คราวนี้จะได้เดินออกจากเขาได้อย่างเต็มหัวใจว่า
ฉันให้อภัยจนสุดมือแล้วนะ
คำถามข้อสองนะคะน้องถามว่า
หนูควรโทรคุยกับผู้หญิงคนนั้นไหมคะ
อืม ถ้ามุมพี่อ้อยนะ
ไม่จำเป็นนะคะเสียค่าโทรศัพท์เปล่าๆพูดจริงๆ
อย่าโทษมือที่สามถ้าสองมือเราจับกันไม่แน่นพอ
ถ้าเรารักกันมากพอจะอีกกี่มือก็ดึงเขาไปไม่ได้
การที่น้องโทรไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น
ถามว่าน้องรู้จักผู้หญิงคนนั้นดีหรือ
เช่นถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงประเภทที่

ยุ่งกับแฟนเธอไม่ได้ยุ่งกับเธอนี่นา
เห็นไหมว่าเสียค่าโทรศัพท์ในการโทรไป
อีกอย่างเกิดไปเจอผู้หญิงที่
รู้สึกว่าการระรานเรามีผลทำให้เราทุรนทุราย

เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เลยรู้สึกว่า
แทนที่จะเอาเวลาโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นคุยกับคนของเราอย่างเข้าใจและลองตัดสินใจอีกครั้งว่าเราจะเดินหน้าต่อดีไหมดีกว่าไปคุยกับอีกคนนึงไม่มีผลอะไรอะค่ะเพราะต่อให้ผู้หญิงคนนั้น

ถ้าแฟนเราไม่ได้รักเรามากพอ
เดี๋ยวก็มีคนอื่นอีกเอาจริง

เผลอเล่าเรื่องนี้ให้ที่บ้านฟัง

ในมุมผู้ใหญ่เขาจะยังให้อภัยแฟนหนูได้ไหมคะ

เขาใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวและพิสูจน์ใจ
ให้เราเชื่อมั่นว่าการนอกใจของเขาแค่ความผิดพลาดชั่วครั้งชั่วคราว

วันนี้พ่อแม่ห่วงหนูถึงได้เกลียดผู้ชายคนนั้นอะ

แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นเขายืนยัน
และเขาพยายามทำตัวพิสูจน์ใจให้รู้ว่า
เขารักลูกสาวของแม่จริง
พี่อ้อยว่าในอนาคตอาจจะไม่ใกล้นะ
พ่อแม่ก็น่าจะกลับมารักเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ให้เวลาเป็นคำตอบของทุกสิ่ง
และขอยืนยันว่าการนอกใจไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ
บางคนชอบพูดว่าอุ๊ยพี่ใครเขาก็เป็นกันแหละ

ไม่รู้สิถ้าน้องมองว่าการนอกใจเป็นเรื่องธรรมดา
การเสียน้ำตาของเราก็กลายเป็นเรื่องปกตินะคะ
รักกันความซื่อสัตย์ให้กันง่ายจะตาย

ซื่อสัตว์ง่ายถึงให้กันไม่ได้
อันนี้พี่ฝากไว้ให้น้องคิดกันละกันนะคะนะ

แหมเวลาของเรานะคะจริงๆอยากเมาส์ต่อกับคำถามต่อไป

เอาไปรอดู อี พี ต่อไปแล้วกันนะคะ
รักแท้แพ้แฟนเก่า
ของแสลงอะของหัวใจอะค่ะ
แฟนเก่าที่คำว่าเลิกกันไม่ได้แปลว่าเลิกรัก

ที่ถ้าแฟนเก่ายังอยู่ในใจ
จะไปดึงคนใหม่มาเจ็บทำไมก็ไม่รู้เนอะ
แล้วคนใหม่จะมีความสุขแค่ไหนเหรอ

แล้วค้นพบว่าตัวเองต้องเป็นเงาที่เธอเอาไว้ใช้

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร